คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้คุณเจนศักดิ์ทีมข่าวของเรา
รายงานสดให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของอีกสองวันสุดท้าย
ที่ประสงค์นิกรจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เมื่อสักครู่นี้อยู่ตรงจุดคัดกรองโรงแรมรัตนโกศิลป์
นั่นหมายถึงผู้ที่กำลังมาต่อคิว
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็ติดตามบรรยากาศเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือจุดบริเวณราชนาวีสโมสร
ซึ่งเป็นจุดที่ประสบคณิกรเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดินทางออกจากประตูของพระบรมหาราชวัง
เพื่อไปสอบถามความรู้สึกของประชาชน
บางท่านมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนสองทุ่มต่อคิว
เช้านี้ได้ออกมาจากพระบรมหาราชวังตอนหกโมง
ดังนั้นติดตามรายงานได้จากคุณอัญชลีสิริมั่วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากพระบรมหาพระราชวัง
ครับเชิญครับ เข้าสู่ช่วง สอง วันสุดท้ายแล้ว
แต่ประชาชนยังคงทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งบางคนนะคะใช้เวลากว่า สิบ ชั่วโมง
แต่บอกว่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ

ทำให้ประชาชนยังคงใช้เวลาร่วม สิบ ชั่วโมง
ในการรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่กลางคืนวันที่ สาม ตุลาคม

เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนจะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

มาจากชุมพรค่ะ ขึ้นรถสิบโมงเช้า
มาถึงสนามหลวงสองทุ่ม
แล้วก็นั่งรอได้ไหว้พระบรมศพช่วงหกโมงเช้าค่ะ
ดีใจค่ะเพราะว่ามันไม่มีอีกแล้ว
เมื่อมีโอกาสที่จะได้มาก็คิดว่าอยากจะมา
ไม่ต่างจากคุณยายอายุ เจ็ดสิบสอง ปีคนนี้ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์

มาจากนครสวรรค์ก็มาตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง

รู้สึกเดียว เหมือนกันค่ะ
ส่วนครอบครัวนี้มีทั้งพ่อแม่พี่น้อง
ตายายและลูกสาววัยสามขวบ
ที่พร้อมใจกันเดินทางมาจากมีนบุรี
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

แม้ว่าประชาชนจะใช้เวลานานกว่าปกตินะคะ
แต่หลายๆคนก็บอกว่าจะเจอฝน

ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ